ตลอดตลาดมาแล้วจ้าไปเช็คราคาสินค้าในตลาดวันนี้กันเลย
ราคาของเนื้อสัตว์ยังคงที่นะคะหมูเนื้อแดงก็ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่แปดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
มาเช็คราคาของผักกันหน่อยใครอยากกินผักผักกัดขาววันนี้อยู่ที่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ผักบุ้งจีนสิบหกบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ช่วงนี้ผักชีอาจจะราคาสูงนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนะเป็นกำลังใจให้